ขยายเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้แซ่บได้อร่อยกันหน่อย
กับร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะชื่อดังเลยล่ะอยู่แถวปิ่นเกล้า
ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดคือข้าวขยำปู
อ่าฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ
ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าหน้าตาและรสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
ว้าว
คือสมัยก่อนแม่จะชอบทำข้าวขยำปลาทูข้าวขยำปูให้ทาน
ด้วยความที่บ้านเราติดทะเลแล้วก็เราก็ทำอาชีพประมง
มันก็เลยทำให้เราคุ้นชินกับอาหารทะเล
แล้วเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยมันติดใจ
เราก็เลยรู้สึกว่า เวลามาอยู่ที่กรุงเทพมันไม่มีของแบบนี้กินนะ
เราก็เลยเริ่มจากความชอบของเราก็เลยเอาข้าวขยำปูมาพัฒนา
จนกลายเป็นเมนูแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ทานค่ะ
วัตถุดิบหลักๆของเรานะคะ มาจากประมงพื้นบ้านโดยตรงค่ะ
อย่างวายุอะค่ะเป็นเด็กปรานบุรีก็เลยไปดิวกับชาวบ้านไปดิวกับพี่ๆที่เขาเป็นชาวประมง
ด้วยความที่เป็นประมงชายฝั่งเป็นเรือเล็ก
เรือประมงเขาจะออกไปแค่วันเดียวแล้วกลับมาของมันก็จะสดกว่าประมงเรือใหญ่
ก็เลยไปคุยกับพี่ๆเขาแล้วพี่ๆเขาก็คือทำธนาคารปูกัน
ก็เลยได้ที่ธนาคารปูที่ปากน้ำปานมาค่ะ
สูตรอาหารต้องบอกก่อนว่าที่บ้าน คือทำร้านอาหารกันมาอยู่แล้ว
แล้วก็ได้รับการซึมซับมาตั้งแต่เด็กนะให้เข้าไปอยู่ในครัวเลย
เราก็จะรู้ว่าเคล็ดลับอะไรยังไง
แล้วพอมาทำร้านเองเราก็แม่บ้างน้าบ้างโทรคุยกัน
มันก็คือสูตรของครอบครัวนั่นแหละกลับมาให้เรา
แล้วเราก็เอามาปรับให้ถูกปากคนกรุงเทพ
คือช่วงแรกๆ พวกวายุแล้วก็พี่ๆนะคะทำเกี่ยวกับเบื้องหลัง
พวกรายการโทรทัศน์ทีวีประมาณนี้ค่ะ
แล้วพอทำไปทำมาแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเออเราควรมีอาชีพเสริมดีกว่าเนาะ
ก็เลยรวมตัวกันประมาณสี่คนแล้วก็
เริ่มตั้งแต่เอาเนื้อปูแกะมาแบบแพ็คกล่องขายก่อน
แล้วพอขายไปเรื่อยมันกลายเป็นว่าลูกค้าได้การตอบรับจากลูกค้าดีมาก
คือตอนแรกมันเริ่มมาสี่คนใช่ไหมคะ
ก็ได้ได้ความหมายของเลขสี่มาละแต่ว่า
โลโก้แรกของร้านอะมันจะเป็นรูปเรือ
เรือแล้วมันก็จะมีใบพายเป็นเหมือนเลขสี่
เราก็เลยเฮ้ยมันเข้ากับเราดีจัง
มันก็เลยเชื่อมต่อกันได้หมดเลย
การตกแต่งร้านเนี่ยมีเพื่อนเข้ามาช่วย
เป็นทางพวก interior เป็นสายงานนี้
ก็เลยไปปรึกษาเขาเขาก็เลยบอกว่า
ในเมื่อมันเป็นโปรซีฟู้ดที่มันเป็นท้องทะเล

เราก็เลยแบบว่าอยากได้ภาพที่มันแบบมีอยู่บนผนัง
ที่มันเป็นพวกเกี่ยวกับอาหารทะเล
แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำว่าประมาณนี้ดีไหม
ก็ถูกใจมาก ก็เลยใช้แบบนี้มาเรื่อยๆ
ถ้ารวมออนไลน์นะคะ ตอนนี้ก็จะประมาณ สี่ ปี

คือทำออนไลน์มาประมาณ สอง ปีเกือบ สาม ปี
ถึงจะมาเริ่มเปิดร้าน
ตอนนี้มีทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเลยค่ะ
ก็สั่งออนไลน์ได้เลยค่ะ พร้อมส่งค่ะ
ตอนนี้เราก็มีอาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ

เป็นข้าวขยำปูนะคะ

Up size มาให้ดูเลยค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
จุดเด่นของมันคือ ถ้าคนชอบความแซ่บอยากกินปูแบบแซ่บๆ
ก็คือต้องเป็นจานนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราใช้เนื้อปูกรรเชียงปูแล้วก็ไข่ปูนะคะ
ไปคลุกกับข้าว แล้วก็เติมซีฟู้ดลงไปนะคะ จึงได้มาเป็นจานนี้ค่ะ
เมนูต่อไปนะคะ เป็นเนื้อปูแกะจานนี้ค่ะ
อันนี้เนื้อปูแกะจะมี สาม ไซส์นะคะ วันนี้เราทำแบบไซส์ใหญ่มาให้ก็คือไซส์ L สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อันนี้ความพิเศษของมันก็ เราไม่ต้องแกะปูเองนะคะ เพราะว่าเราแกะให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาถึงคือทานได้อย่างเดียวค่ะ ไม่เลอะมือด้วยค่ะ

เป็นปูนิ่มผัดพริกเกลือจานนี้นะคะ จานนี้กินได้ทั้งตัวค่ะ
เราเอามาคั่วพริกเกลือนะคะก็จะได้ความเผ็ดนิดหน่อยค่ะ
บวกเค็มไปอีกนิดๆ จะมีราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
แล้วก็ต่อมาจะเป็นจานนี้นะคะ แกงคั่วใบชะครามปู
ทุกคนอาจจะงงว่าใบชะครามคืออะไร ความจริงแล้วใบชะครามก็คือเป็นพืชพื้นบ้านที่ขึ้นแถบๆทะเลนะคะ
รสชาติมันก็คือจะเป็นแกงคั่วที่แบบว่าใส่กะทิลงไป หอมๆกะทิมีความเข้มข้นมันๆนะคะ
และถ้ากินกับกันเชียงปูจะแบบว่า อร่อยมาก เพราะว่าได้กินปูแบบเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
ในราคาจานนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
และต่อมาก็คือจานนี้ค่ะ ข้าวผัดลุยมันกุ้งโปะกุ้งแม่น้ำสองตัวนะคะ
ข้าวผัดลุยมันกุ้งก็คือเราใช้มันกุ้งมาผัดกับข้าว แล้วก็เอากุ้งแม่น้ำไปย่างนะคะ
ใส่มันเยิ้มๆแล้วก็โปะข้าวสำหรับคนที่อยากกิน กุ้งแม่น้ำ
แต่ว่าไม่ได้อยากกินแบบเป็นเซตใหญ่ๆ ก็ สนนราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมารับจานนี้ไปได้ค่ะ
เมนูสุดท้ายนางเอกของร้านนะคะ
จะเป็นน้ำพริกไข่ปูค่ะ
อันนี้จะเป็นสูตรของทางร้านเองเลยนะคะ
ก็เราจะใช้ไข่ปูนะคะมาทำน้ำพริก
รสชาติก็จะแบบถึงใจแน่นอนค่ะ
จะออกแบบเปรี้ยวเผ็ดนิดนะคะมันๆ
แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นน้องผักนะคะ น้องไข่

จานนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
สามารถมาทานได้ที่หน้าร้านนะคะ
แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกมาหน้าร้าน
ก็มีช่องทาง Delivery นะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ร้านเปิดนะคะทุกวันนะคะหยุดแค่เฉพาะวันอังคารค่ะ
สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มค่ะ แฟนเพจนะคะ ถ้าใครอยากดูเมนูก่อน
สามารถดูได้ที่เพจ Facebook โฟร์ซีฟู้ดปิ่นเกล้าค่ะ ถ้าใครอยากทานอาหารทะเลอร่อยๆนะคะ
ราคาไม่แพงนะคะ ที่ร้านเริ่มต้นแค่ เจ็ดสิบ บาท
สามารถเรียนเชิญได้ที่ร้านโฟซีฟู้ดเลยค่ะ รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ
โอ้โหโอ้โหว่ายังไงบ้างคือน้ำลายไหลเฮือกแล้วค่ะ